แต่ทีนี้พาไปดูเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาฮือกฮากันอีกบ้างนะคะ
เป็นการค้นพบอิดที่มีอักษรโบราณล้านนาสลักอยู่ในอิดอยู่

มันเป็นยังไงมันมีความเชื่อมีเรื่องราวยังไง
ไปกันที่จังหวัดลำปางค่ะ
ที่โบราณสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ค่ะ
ตั้งอยู่ที่หมู่เก้าตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ครับ
เนี่ยค่ะพระสงฆ์พาชาวบ้านพาทีมข่าวของเราเนี่ย
ไปดูอิดที่สลักอัคระโบราณที่พบอยู่นะคะ
อยู่บริเวณฐานองค์พระประธานโบสถ์เก่าของวัดแห่งนี้

มันจะมีอัคระโบราณสลักอยู่แบบนี้

ก็คือมันอ่านไม่ออกอะ
มันจะว่าเป็นตัวเขมรก็ไม่ใช่
นี่เป็นการสลักอัคระโบราณอายุกว่าสามร้อยปีเลยนะ

ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสาแพะผู้ที่มาตรวจสอบอิดโบราณ
บอกว่าวัดแห่งนี้นะเป็นวัดร้างผูพังเก่าแก่
ทิ้งไว้รกร้างเป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้ว
แต่เมื่อเกือบสองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ได้เข้ามาทำความสะอาดบริเวณจุดฐานของพระประธานในโบสถ์
และในขณะที่กำลังทำความสะอาดอยู่นั้นนะ
ฐานพระประธานบทก็พังลงมาคุณ
โอ้โหตอนนั้นตกออกตกใจสิเพราะว่ากำลังทำความสะอาดอยู่ดี
ปรากฏว่าพอเข้าไปสำรวจดูแล้วเนี่ย
พบอิดดินเผาโบราณกว่าสิบชิ้นที่เห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
หลังจากนั้นพระราชธรรมมาลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก
วัดบุญวาดวิหารพระอารามหลวงลำปาง
และอดีตเจ้าคณะลำปางก็เดินทางมาตรวจสอบก้อนอิดโบราณเหล่านี้
พบว่าอัคราที่สลักอยู่นั้นนะคะ
เป็นชื่อพระที่สร้างวัด
แล้วก็ยังมีชื่อของผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าญาติโยมที่เคยสร้างวัดแห่งนี้
เอาไว้เมื่อสามร้อยปีก่อนด้วย
นี่ค่ะท่านก็เลยกำชับว่าให้เก็บรักษาดูแลก้อนอิดเหล่านี้ไว้ให้เป็นอย่างดี
เพราะถือว่าเป็นของโบราณมีคุณค่านะคะ
พอชาวบ้านเขาได้รับทราบเรื่องนี้ก็ถือว่าฮือฮา
สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้วก็สร้างความประหลาดใจ
รวมถึงมากราบไหว้บูชากันมาก
แต่ทางพระเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะเก็บอิดโบราณเอาไว้เพื่ออนุรักษ์

อนาคตต่อไปเนี่ยก็จะพัฒนาสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมวัดโป่งชัย
แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ทางวิถีพุทธต่อไปด้วย

ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็มีที่มาแล้วก็มีการเวลาของมันนะคะ
เรื่องบางเรื่องนี่ถูกฝังถูกปิดเอาไว้อยู่เนิ่นนาน
ถึงเวลาเนี่ยก็จะปรากฏเองจะปรากฏในลักษณะไหนก็แล้ว
แต่พอเกิดขึ้นมาปรากฏขึ้นมาแบบนี้
พวกเราคนรุ่นใหม่ก็บูชาเคารพนับถือเอาไว้
ถือว่าเป็นของโบร่ำโบราณที่มีมาแต่ช้านานนะคะ